จะนำคอรมอลไปประชุมสัญจรครั้งที่ห้าที่สงขรานะครับ

ก็จะอนุมัติงบประมาณในโครงการสำคัญของแต่ละภาคนะครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
ว่าการประชุมครั้งที่ผ่านมามีการอนุมัติโครงการอะไรกันบ้างครับ

รัฐบาลใช้สวนสนปฏิพัฒน์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จัดประชุมครม.สัญจรเป็นครั้งแรก
โดยเห็นชอบแผน แปด ปีในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ด้านคมนาคมขนส่งที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท
ขณะเดียวกันได้อนุมัติเปิดจุดผ่อนปลนการค้าพิเศษด่านสิงขอน
เพื่อส่งเสริมการค้าหัวหินกับพม่าด้วย
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครม.สัญจรครั้งที่สองเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยที่ประชุมอนุมัติวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท

ดำเนินโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศ
ในการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
คอรมอสัญจรเงียบหายไปนานกว่า สอง ปี
กระทั่ง ยี่สิบสอง สิงหาคมของปีนี้

โครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง
ที่เจาะจงเฉพาะพื้นที่ภาคกลาง
รวมๆแล้วมีมูลค่าสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาท
ทั้งหมดคงต้องติดตามกันต่อไปว่า
สุดท้ายโครงการที่ครม.สัญจร
ทยอยให้ความเห็นชอบเอาไว้มากมายนั้น
จะประสบผลสำเร็จตามแผนที่ได้วางไว้มากน้อยแค่ไหน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน